อยากขอกราบเรียน

รัฐมนตรีได้ กรุณา ออกคำ
สั่งให้ผม กลับมา

จากที่ได้ให้ผมไป

นายกรัฐมนตรีอยู่ ระยะ

ก็ ในก็เป็นสิ่งที่บอกได้

คุณอย่างยิ่งนะครับ ต้องขอบพระ

ที่ได้ให้ความ

ก็ได้ผ่านการ
ตรวจสอบได้ผ่านการหา

ซึ่งท่านก็ได้กรุณา
ให้แก้ให้ให้ เข้ามา

ซึ่ง ก็เป็นวิธีการ

ถ้าการ มีความ

ลังใจสิ่งที่จะได้รับ

นอกเหนือจากตัวผมเองนะครับผมเชื่อว่า สิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กรุณา ออกออกคำสั่งให้ครั้งนี้นะครับ
มันจะทำให้ข้าราชการทั่วไปในกรมการค้าภายในในกระทรวงพาณิชย์
หรือแม้กระทั่งข้าการพลเรือนทั่วไปนะครับที่ได้ติดตามเรื่องนี้มาเนี่ยนะครับ
มีความมั่นใจแล้วก็มีความเชื่อมั่นในการบริหารราชการของท่านนายกรัฐมนตรีได้มากขึ้น
เพราะว่าท่านให้ความเป็นธรรมกับทุกคนนะครับเมื่อตรวจสอบแล้วว่าคนที่ ถูกตั้งตั้งถูกตั้งข้อสงสัย
หรือว่าเป็นที่สงสัยของสังคมนะครับ เมื่อผ่านการตรวจสอบแล้วว่าไม่มีข้อเท็จจริง
หรือไม่มีมูลเกิดขึ้นเนี่ยนะครับท่านก็ท่านก็ได้ให้ความเป็นธรรมกับคนเหล่านั้นนะครับ
และความเชื่อมั่นเหล่านี้จะทำให้ข้าราชการนะครับ มีความมุ่งมั่นและก็ทุ่มเทในการทำงาน
เพื่อรับใช้ชาติรับใช้ประชาชนได้ตามความตั้งใจที่มีดั้งเดิมนะครับมากขึ้นนะครับ
ก็บอกได้เลยว่า เมื่อวันที่
เมื่อวานนี้เป็นวันที่ผมมีความสุขที่สุด แล้วก็ ภาคภูมิใจที่สุด
สิ่งที่เราทุ่มเทไว้ที่เราทำงานเพื่อรับใช้ประเทศชาตินะครับ
ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว

อันดับแรกว่างานนี้มีการข้อบกพร่องไหมนะครับ

ในการที่จะต้องเข้าไปจัดการทุกอย่าง
ต้องเข้าไปจัดการโรงงานทั้งหมด สิบเอ็ด โรง

ที่เกี่ยวกับเรื่องหน้ากากอนามัย ให้

แต่ความบกพร่องตรงนั้นเนี่ยมันต้องถามว่าเกิดจากอะไรนะครับ
ถ้ามันเกิดจากมันมันเหลือบากกว่าแรงหรือเป็นเหตุสุดวิสัย
ผมกับทีมงานก็ต้องขออภัยว่า
เพราะว่าณวันนั้นเร่งรัดขนาดนั้นเนี่ยนะครับ
ทำได้แค่นั้นนะผมภูมิใจในทีมงานของผม
แต่ถามว่าทีมงานของผมทำได้สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม
ผมก็ไม่กล้าพูดว่ามันสมบูรณ์นะครับ
มันอาจจะมีข้อบกพร่องได้แต่ข้อบกพร่องนั้นเกิดจากเจตนาหรือไม่
ถ้าเจตนาจะหาประโยชน์จะทุจริตหรือจะไม่ ไม่โปร่งใสนะครับ
ท่านไม่ต้องห่วงเลยท่านนายกผมจัดการทีมงานของผมเองได้เลย
เพราะฉะนั้นตรงนี้ จะพูดว่าไม่บกพร่องเลยมันคงเป็นไปไม่ได้
แต่การบกพร่องตรงนั้นทุกคนยอมรับว่ามันอยู่ในภาวะที่เร่งด่วน
เราจะเอาทั้งสองอย่างคือรวดเร็วด้วย สมบูรณ์แบบด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันคงไม่ใช่นะครับ
แต่ว่าจะมีตั้งกรรมการต่อเนื่องหรือไม่เนี่ยนะครับอันนี้ ถ้า กรรมการสองคณะที่
เข้ามาตรวจสอบผมนี่ผมว่า ได้ข้อยุติแล้วก็โปร่งใสพอแล้วนะครับ
ชุดแรกมีรองปลัดกระทรวงพาณิชย์เป็นประธาน
ชุดที่สองปลัดกระทรวงเกษตรเป็นประธานนะครับ

ผมว่าน่าจะมีความน่าเชื่อถือแล้วล่ะ
ท่านนายกท่านคงเชื่อถือสองคณะนี้

ก็คงไม่ใช่เป็นผมตอบ ต้องเป็นเรื่องของท่านที่มีอำนาจในการจัดการนะครับ ผมตอบไม่ได้ แต่ผม

อีกสี่เดือนเนี่ย ยกตัวอย่างข้อบกพร่องนิดนึงอะค่ะว่าอย่างเช่นอะไรบ้าง ก็เช่นว่าเขายกตัวอย่างกรณีที่ว่าต้องเฝ้าโรงงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ

ยี่สิบสี่ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเราก็ตอบไม่ได้ว่าหลังจากทีมงานผมเนี่ย
เราเซ็นจนกระทั่งคันสุดท้ายชิ้นสุดท้ายออกจากโรงงานนะครับ แล้วก็ตรวจสต็อกจนเสร็จ
พอเราออกมาแล้วถ้าวันนั้นจะสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่ม เราตอบไม่ได้ว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยอะไรเกิดขึ้นบ้าง
เอ่อมีการ เอ่อ วางแผนกันที่จะติดตั้งกล้องวงจรปิด
เราวางแผนจะเอาไอ้บรรดาคอนเทนเนอร์ไปตั้งเพื่อให้เจ้าหน้าที่ของผมไปนอนที่นั่นนะครับ
แต่เรื่องมันรวดเร็วเกินไป มันยังไม่สามารถที่จะจัดการทำอย่างนั้นได้
เรื่องมันก็มีการเปลี่ยนแปลงซะก่อนนะครับไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย
ผมก็คงส่งทีมงานของผมไปนอนหน้าตู้ลงในตู้คอนเทนเนอร์หน้าโรงงานนะครับ
เพราะแต่ละโรงงานไม่มีที่พัก แต่ว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ที่จะให้ทีมงานของผมไปเฝ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ถ้าโรงงานมันเจตนาจะทำทุจริตนะครับ เฝ้ายี่สิบสี่ชั่วโมงก็ใช้ว่าจะรอด
แต่ว่าผมถามว่าแล้วจะทำไปเพื่ออะไรในเมื่อหนึ่ง
ขายให้กับรัฐบาลตอนนั้นเราซื้อหมดอยู่แล้ว ไม่ใช่เราหาตลาดให้หมดอยู่แล้วใช่ไหมครับ
สองไปขายข้างนอกก็ได้ไม่เกินสองบาทห้าสิบ แล้วจะไปทำเพื่อทำเพื่อทำอะไรเพื่ออะไร
คนที่จะคิดแบบนี้ได้แสดงว่าต้องมีช่องทางอื่น
เรื่องนี้เกินกำลังผมที่จะพิสูจน์แล้วเช่นเกี่ยวกับเรื่องการ เอ่อ
เล็ดลอดออกไปต่างประเทศหรืออะไรพวกนี้อันนั้นเกินกำลังเกินความรับผิดชอบของกรมค้าภายใน
นะครับต้องต้องต้องว่าไปตามภารกิจหน้าที่ของแต่ละคน
นั่นคือความบกพร่องที่เจอ ไอ้นี้ไม่ปฏิเสธครับมีครับ
ท่านคะ แล้วหลังจากนี้งานอะไรที่ท่านจะต้องทำให้เร่งด่วนที่สุด
อยู่ตอนนี้ท่านรองนายกได้ลุยไปค่อนข้างน่าน่าชื่นชมมากนะครับ
โดยเฉพาะในเรื่องการดูแลราคาสินค้า ผู้บริโภคเราตอนนี้รายได้ก็ไม่เต็มไม้เต็มมือนะครับ
งานการก็ต้องหยุด แล้วก็บางท่านเองโดยเฉพาะลูกจ้างรายวันน่าเป็นห่วงมากนะครับ
การทำให้ราคาสินค้าลดลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมถือว่านั่นคือการชี้ช่วยเหลือพี่น้อง
ตรงนี้ดีใจมากเลยเพราะว่าตอนนี้ได้ขยายผลไปกว้างมากแล้ว
ถ้าเราเป็นหมื่นรายการแล้วมั้งนะที่เราให้เขาลดราคาลงมา
แล้วก็สิ่งที่จะต้องบอกได้เลยว่างานนี้เราได้รับความรับความร่วมมืออย่างดียิ่งเลย
จากภาคเอกชนที่เป็นคนทำหน้าที่ในเรื่องของการกระจายสินค้า
ในเรื่องของห้างสรรพสินค้าในเรื่องของร้านสะดวกซื้อทั้งหลายนะครับ
ได้ให้ความร่วมมือกระทรวงพาณิชย์ดีมากวันนี้
ต้องชื่นชมเลยว่านี่เป็นความร่วมมือที่ดีนะครับ
เราดูแลผู้ป่วยเรื่องโควิดได้ดีแต่ว่าเราต้องยอมต้องต้องต้องยืนยันด้วยว่า
ต้องดูแลผู้บริโภคที่ประสบปัญหานี้ให้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ

ซึ่งตรงนี้ท่านรองนายกได้ลุยไปค่อนข้างเยอะละเกือบจะทั่วประเทศละ
เรื่องที่สองกำลังเป็นเรื่องที่จับจับจ้องอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องของผลไม้
ปีนี้ได้เตรียมรองรับเรื่องผลไม้มาตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
แผนทุกอย่างนะครับ วางไว้รองรับอย่างดียิ่งนะครับ
ปีนี้ผมถูกตำหนิอยู่เรื่องเดียวคือทุเรียนแพงเหมือนเดิม
แพงกว่าเดิมด้วยตอนตอนนี้ราคาร้อยหกสิบเนี่ย
เพราะฉะนั้นทุเรียนแพงผมยินดีผมยินดีโดนตำหนิ
เพราะว่าพี่น้องชาวสวนได้ราคานะครับ
ผลไม้อีกบางตัวตอนนี้ที่ต้องเข้าไปดูคือมังคุด
เงาะที่จะออกมาลำดับหลังจากทุเรียนทุเรียนจันทบุรีเริ่มหมดแล้วนะครับ
ใครที่อยากกินทุเรียนจันทบุรีตอนนี้รีบกินนะครับเพราะว่า
อีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็หมดละสองสัปดาห์นี้ก็หมดละ
ต่อไปจะเป็นของชุมพรของสุราษฎร์ออกมานะครับ
เอามาทดแทนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ที่อยากแนะนำคือ
มังคุดจันทบุรีเริ่มออก มังคุดตราดเริ่มออก
มังคุดปีนี้ก็ได้ข่าวว่าเนื้อดีมากนะครับ
ทางกรมค้าภายในมีบริการเหมือนเดิมนะครับ
เรื่องค่าขนส่งเรื่องกล่องใส่เรื่องบริการโหลดขึ้นเครื่องฟรี
ทุกอย่างเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ก็เชิญชวนผู้บริโภคที่
อยากจะซื้อมังคุดหรืออยากจะซื้อเงาะอะไรพวกนี้นะครับ
ขึ้นเครื่องหรือว่าไปเดินทางไงกล่องมีให้ฟรีนะครับ
โหลดขึ้นเครื่องฟรีนะครับแล้วก็ถ้าเป็นกลุ่มเกษตรกร
หรือเป็นสหกรณ์เราออกค่าขนส่งให้ด้วย
ผลไม้ตอนนี้อยากเชิญชวนเรามีมังคุดเงาะมะม่วงนะครับ

เป็นประเด็นที่เขาเรียกว่ามันมีสิ่งนอกเหนือการควบคุมอยู่เรื่องหนึ่ง
ในขณะที่น้ำมันปาล์มเรา บี ร้อยอยู่ที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด บาท
ของน้ำมันดีเซล โดยเฉพาะเราบล็อกด้วยใช่ไหมครับ เราไม่ให้คนเดินทางเนี่ยนะครับ
มันก็ทำให้ demand ของน้ำมันดีเซลลดลงไปเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอน้ำมันดีเซลลด demand ลดลงความต้องการลดลง
ผลกระทบอันดับแรกเลยก็คือน้ำมัน บี ร้อย ที่ทำผสม บี สิบ กับ บี ยี่สิบ บี สิบ บี ยี่สิบ ถูกลดความต้องการใช้ลงไปเช่นเดียวกันประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เพราะฉะนั้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ สต็อกมันก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมาก
ของน้ำมันปาล์มนะครับต้องตอนนี้เริ่มดีขึ้นเพราะว่าน้ำมันดิบขึ้นมาสามสิบกว่าเหรียญละเมื่อเช้านี้เขาจะประมาณสามสิบสองเหรียญมั้ง ก็เป็นข่าวดีสำหรับ
พวกพี่น้องชาวสวนปาล์มนะครับเพราะว่าพอน้ำมันดิบราคาขึ้นปั๊บเนี่ยนะครับสิ่งที่จะตามมาคือดีเซลราคาเพิ่มขึ้น
พอดีเซลราคาเพิ่มขึ้น สิ่งที่จะใช้ บี สิบ บี ยี่สิบ ก็จะมากขึ้นโดยปริยาย บี ร้อย ขายได้ดีขึ้น
ราคาดีขึ้นลูกปาล์มขยับครับ แต่อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ไม่อุ่นใจได้ สี่ บาทยังอยู่นะครับ ขายได้เท่าไหร่เราเติมให้ขายไป สาม บาท เราเติมให้ หนึ่ง บาทนะครับ
แล้วก็จากเดิมที่เคย สี่สิบห้า วันครั้งเดี๋ยวตอนนี้เหลือ สามสิบ วันนะครับ เพื่อให้เร็วขึ้นเพื่อให้พี่น้องเราเนี่ยนะครับมีเงินไปช่วยหรือว่ามีเงินไปแก้ความเดือดร้อนได้เร็วขึ้น
แต่มีบางส่วนบอกว่าเกษตรกรยังไม่ได้เงินที่ประกันรายได้อะ ประกันรายได้ถ้าไม่ได้เงินต้องรีบแจ้งเลยครับเพราะว่าเรานี่เป็นรอบรอบที่สี่ที่ห้าแล้วเราจ่ายเงินนะครับผมว่าปัญหาเรื่องทุกอย่างมันโดนใครโดนเกลี่ยโดนเคลียร์ไปหมดแล้วถ้าใครยังไม่ได้ต้องรีบแจ้งนะครับแจ้งที่พาณิชย์จังหวัดก็ได้
ที่ธกสก็ได้หรือที่เกษตรอำเภอเกษตรตำบลก็

กรมค้าภายในนี้พร้อมรับตลอดเวลาไม่ว่าอยู่ตรงไหน
นะครับที่แจ้งเลย มีมีประเด็นอื่นอีกไหมครับ ไปแล้งเหรอไปแล้งพี่
ว่าตอนนี้มันฝนมาแล้วมั้งนะ โอ้แต่เขาบอกว่ามีมีความเสี่ยงว่าจะแรง ถ้าฝน

ภัยแล้งเนี่ยสิ่งที่เราเราเป็นห่วงตอนนี้คือพี่น้องเราที่ว่างงานจากในเมืองไปอยู่ตัวชนบทตอนนี้นะครับ
ต้องพึ่งพาการเพาะปลูกมากขึ้นนะครับ
ในส่วนโดยกรมค้าภายในโดยตรงเนี่ยอาจจะช่วยอะไรได้ไม่มากนักในเรื่องของด้านการผลิตนะครับ
แต่ด้านการตลาดตรงไหนที่กระทบเหล่านี้นะครับเราจะพร้อมจะเข้าไปช่วย
คิดว่าน่าจะช่วยภัยแล้งได้ระดับหนึ่งนะครับ
ตอนนี้ที่ไม่น่าห่วงคือสินค้าประกันรายได้สี่ตัวไม่น่าห่วงยังไงยังไงรัฐบาลช่วยอยู่แล้วนะครับ
อันที่สองเรื่องผลไม้ น่าจะอุ่นใจมากขึ้นเพราะว่าแผนเรารองรับเต็มที่นะครับส่งออกเราก็เตรียมตัวรองรับไว้อยู่แล้วผมมีตังค์ให้กู้แล้วผมช่วยค่าดอกเบี้ยให้ด้วยร้อยละสามนะครับ แล้วก็ในส่วนลดค่าครองชีพผู้บริโภคก็อุ่นใจแล้วตอนนี้คือทุกคนให้ความร่วมมือได้ดีอย่างดียิ่ง